ผู้ชายในฝัน สอง
วันที่ผ่านมาเราก็ได้รู้จัก แอร์ เดอะมูส กันมากขึ้นแล้ว
ผู้ชายอะไรแค่มองตาก็ทำให้สาวๆเขินแทบจะละลาย
ถึงว่าทำไมแฟนคลับถึงได้รักถึงได้หลงขนาดนี้
ว่าแต่วันเนี้แอร์เดอะมูสจะมีโชว์อะไรมาเอาใจสาวๆบ้าง

ยังไม่จุใจค่ะ เพราะว่าเรายังอยู่กับน้องแอร์เดอะมูส

แต่ว่าตอนนี้เธอต้องมาตอบเจ็ดสถานการณ์สมมุติให้เราก่อนนะ

เพราะฉะนั้นขอเจ็ดสถานการณ์สมมุติเลยค่ะ

ถ้าคุณไปออกเดทกับสาวสวยตรงสเปคครั้งแรก
แต่ปรากฏว่ากลิ่นตัวแรงมากคือเหม็นเปรี้ยวมากอะ

นึกว่าไม่อาบมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ

เขาว่าหรือตัวเองเปล่าวะ

เฮ้ยใช่กลิ่นเพลินเลย

ก็เดี๋ยวพาไปด้วยเลยดีกว่า พาไปด้วยกันไง พาไปด้วยเรียกขึ้นเวทีไปเลย น่ารักอะ

ไปก็ไม่เป็นไร ใช่ไหม เออ โอ้ยทันสิผมดูในทีวี น่ารักอะ ทำไมเราไม่เจอกันก่อนอะ ไม่เกิดไม่ทันด้วยแหละ
เลยตอนเด็ก เฮ้ย เราห่างกันไม่กี่ปีเท่านั้นแหละแอร์มาตอบคำถามข้อต่อไปเลยนะ เอ้ย ถ้า ๆกี่ปีเอง ใช่เอ้ย
แฟนของคุณที่คบกันมานานบอกว่าจะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ และไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่ เราจะทำอย่างไร เออต้องไปไกล ด้วย อืม โอ้ โอ้โหแย่เลยครับอันนี้ อันนี้ เศร้าสุดๆ ใช่ครับคงทนไม่ได้แน่นอนครับ เออเพราะยิ่งเป็นโรคคิดถึงมากอยู่ด้วย บินตามไปเลยไหม ไม่ให้ไปดีกว่า เขาเป็นโรคคิด

แต่ถ้าเขาโกรธอยู่ก็อาจจะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไปก่อน

เดี๋ยวค่อยคุยกันครับให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อนดีกว่า
เลยครับผมว่า

บอกว่าอยากให้คุณไปตัดผมทรงสกินเฮด
เพราะเธอไม่ชอบผมทรงนี้

โอ้โห

ใช่ใช่ครับ แต่ในรูปเนี่ย skinhead หล่อนะ skinhead หล่อแล้วก็แบบกล้ามใหญ่มากเลยอะ อะชื่นชมตัวเองชื่นชมตัวเองพอมาข้อต่อไป
คุณโทรหาแฟนสาวแล้วมีผู้ชายมารับสายแทน
บอกว่าเธอหลับอยู่ให้โทรมาใหม่
แล้วผู้ชายคนนั้นก็วางสายไป

ยังไม่เคยครับแต่เคยเจอแรงกว่านั้นครับ

อุ้ยอันนี้โกรธนางโกรธนะ นางโกรธนางโกรธนาง เออเออนางนาง
คือมันผมว่าต้องเป็นสถานการณ์ที่แบบว่า

มันแบบ ใจใจใจหายก่อนแน่ๆครับอย่างแรก
บุกไหมบุก ไม่ไม่

ไม่รับเลยก็เดี๋ยวผมก็

ไปอยู่ในห้องมหาลัย

แต่แบบฝนมันตกหนักมากครับแล้วก็
เขาก็ไปยืนสองคนกันกลางสายฝนอะไรอย่างนี้

มีชัด ยืนกลางสายฝน สั่น ใช่เลย เออ โอ้โห เรียบร้อย โทรไปไม่รับเรียบร้อย
จ้า Happy Birthday จ้า Happy birthday โถ เอาล่ะนี่ก็เจ็ดสถานการณ์สมมตินะคะ ก็หมดลงอีกแล้วแต่

ใช่เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้ายังไงคะ
เอาก็เนี่ยเพลงเขาออกจะดังอย่างนี้เรายังไม่ได้ยินเสียงเขา
ร้องเพลงเลยนะพี่กาว ก็นั่นน่ะดีเราอยากฟังเขาร้องเพลงแบบมากๆเลยไง

มาฟังเสียงของน้องแอน The Moose กันต่อ
ค่ะ เฮ้ยกลางสายฝนเลยเหรอ โอเคครับ กลางสายฝนเลยครับผม